ยังคงมีดารานักแสดงแล้วก็คนในวงการบันเทิงติดโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง เพราะบางทีไปถ่ายรายการด้วยกันไปเจอกันทานคงทานข้าวนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะมีรายชื่อดาราติดเพิ่มอีกสองคนนะคะคนแรกเป็นนางเอก ละครช่องเจ็ดสีนะคะ
คุณเปรี้ยวค่ะคุณเปรี้ยวทัศนียานะคะก็เธอชี้แจงไทม์ไลน์บอกว่า
เพื่อนของเธอที่ไปสัมผัสผู้ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยมาหาเธอที่คอนโด เธอก็เลยติดมาจากเพื่อน
แล้วก็มีอีกคนนึงคือนางเอกละครสงครามนางงามนะคะหญิงหญิงสรุชา
ก็คาดว่าน่าจะติดโควิดจากสนามแข่งรถพีระเซอร์กิตที่จังหวัดพัทยาในวันที่สองเมษายน
รวมถึงล่าสุดเลยโอ้โหตอนนี้เป็นไวรัลมาก นคร น้าค่อมชวนชื่นก็ติดโควิด สิบเก้า ไปด้วยนะคะ ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ไปอัดรายการวันที่หกหรือไม่ก็เจ็ดเมษายน
ไปถ่ายรายการกับคุณบอลเชิญยิ้มแล้วก็คุณแจ๊สชวนชื่น
และรายนั้นมีพิธีกรก็คือรายการนั้นเนี่ยพิธีกรคือคุณวิลลี่แมคอินทอช
ซึ่งรายชื่อที่อ่านมาติดโควิดหมดแล้วนักคอมก็ติดด้วยนะคะ
ซึ่งถ้านับจากวันแรกเลยที่คุณสแตมนักร้องที่ออกมาบอกว่าตัวเองติดโควิดเนี่ย
มีดารานักแสดงศิลปินที่เป็นที่รู้จักติดโควิดไปยี่สิบคนแล้วค่ะ
นี่ค่ะหนึ่งสัปดาห์ติดไปขนาดนี้อะ
นี่ยังไม่รวมแบบเพื่อนเขาครอบครัวหรืออะไรอีกนะคะ
สำหรับกรณีของนครชวนชื่นอันนี้ครอบครัวค่อนข้างเป็นห่วงหนักเลย
เพราะว่านครเนี่ยอายุอนามหกสิบสามแล้วนะ
เห็นแกร่าเริงร่าเริงแบบนั้นเนี่ยหกสิบสามปีแล้วแล้วแกก็มีโรคประจำตัวหลายโรคนะคะ
เบาหวานโรคเส้นเลือดในสมองตีบต้องกินยาสลายริ่มเลือดตลอด
เมื่อเช้าเนี่ยมีรถโรงพยาบาลมารับตัวไปรักษาแล้ว
แต่ว่าลูกสาวค่ะคุณไอ้นพัชรินก็เป็นห่วงมาก
เพราะปกติพ่อเป็นคนเงียบแล้วก็ไม่เคยเล่นโซเชียล
โทรศัพท์ก็ไม่มีไลน์ไม่มีแอปพลิเคชันอะไรเลย
โทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียวกลัวพ่อจะเหงาอะค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้ อย่างที่บอกว่าเป็นไวรัล

ค่ะ ก็โทรไปสัมภาษณ์นครกลางรายการ
ตั้งแต่รู้ข่าวว่านครติดก็ถามว่าอ้าว

ถึงกับพี่หนุ่มนี่คือหัวเราะแบบหงายหลังพิงเก้าอี้แบบนี้เลยอะ

เพราะคุณผู้ชมก็ได้ยินกันไปหมดแล้วในโลกออนไลน์หรือว่าในรายการ ใช่ค่ะแล้วคือ
คือแต่ว่าแกพูดมาในเชิงแบบคือมันไม่ได้เป็นคำด่าไง
เหมือนกับว่าคำอุทานของแกที่เขาพูดเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ
ส่วนตลกคนดังอีกคนนึงนะคะคุณแจ๊สชวนชื่นค่ะ
กลางดึกเมื่อคืนนี้ไลฟ์ทางเฟซบุ๊คสิบสี่นาทีอัปเดตอาการป่วยค่ะ
โดยคุณแจ๊สบอกว่าอยู่โรงพยาบาลมาสามวันแล้ว
ทรมานมากเลยเป็นไข้ปวดตัวแสบคอคัดจมูกไอหนัก
ต้องนอนปิดแอร์ใส่เสื้อกันหนาวห่มผ้าก็ยังคงหนาวยังปวดตัวอยู่
โชคดีคุณบอลเชิญยิ้มกับนครไม่มีอาการแบบแจ๊ส
คุณแจ๊สบอกด้วยนะคะว่าโควิดนี่มันน่ากลัวจริงนะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยออกไปซื้อของมาตุนไว้บ้านอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องออกไปไหนกันอันนี้ฝากบอกสำหรับคนที่ยังไม่ติด
แล้วก็อยากให้ระวังตัวส่วนสภาพจิตใจของคนในครอบครัวตอนนี้
คุณแจ๊สบอกโอ้คุณแจงภรรยาที่เห็นบางทีเวลาออกรายการกัน
แล้วมีการกัดกัดจิกกันนอนร้องไห้ทุกคืนเลยนะ

นอนนะใช่ไหมผมนอนปิดแอร์นะปิดแอร์เลยนะ
ใช้คำว่าปิดแอร์เลยแล้วก็ ใส่เสื้อกันหนาวเนี่ยโคตรหนาเลย
ห่มผ้าด้วย แม่งยังหนาวเลยอะ
โรคที่นี่มัน มันประสาทเสีย
มันประสาทเสียไปกับคนรอบข้าง

มันฟุ้งไม่หมดใครไม่เป็นไม่รู้เลยนะ

กับบรรยากาศที่แม่งเหมือนเข้าใจ feel เหมือนคนอารมณ์อกหักไหม

กูต้องอยู่คนเดียวกูไม่เหลือใครเหมือน
ทั้งที่มันเหลือใครเนี่ยแต่มันไม่เหลือใครอะ
ล่าสุดคุณพ่อว่าไงบ้างคะคุยกับนาคอม
เมื่อกี้นี้เลยค่ะ ก่อนที่โทรหาคุณแจ็คเลยก็
คือเขาถามเขาว่าแบบเป็นยังไงบ้างมีอาการอะไรไหมนะ
เบื้องต้นตอนนี้ที่ถามเขาตอนนี้ก็ยังไม่มีนะ
เขายังไม่รู้สึกเจ็บปวด
ได้ยินมาว่านาคอมแกก็กลัวผีเหมือนกัน
แล้ว มาก มากเขาต้องถึงมีคนนอนเป็นเพื่อน
แต่แต่ก็เขาก็คงคิดไว้แล้วแต่อาจจะเป็นโรงพยาบาลที่เขาเคยนอน
เขาก็น่าจะพอคุ้นสถานที่บ้าง
ก็ตกใจยอมรับเลยว่าตกใจ
เพราะว่าคุณพ่อพูดวลีของเขาออกอากาศได้ด้วย
ทุกคนเป็นห่วงพ่อทุกคนแบบรักพ่อมาก
เราก็ไม่คิดว่าแบบพ่อจะมีแฟนคลับ
หรือว่าคนที่แบบเป็นห่วงพ่อเยอะมากๆจริงๆอะไร
คือเราครอบครัวเราซึ้งใจมากๆ
ค่ะลูกสาวยังตกใจว่าพูดคำนั้นออกอากาศได้ด้วยเหรอ
คือหลายคนฟังก็แวบแรกสะดุ้งก่อน
หลังจากนั้นก็คือขำไม่หยุดเลยแหละ

เพราะว่าเคสของศิลปินดาราที่ไปร่วมอัดรายการ

ตอนนี้คนในภาพนี้มีสี่คนแล้วที่ติดโควิดสิบเก้า
ไล่ไปตั้งแต่คุณบอลเชิญยิ้มคุณแจ๊สชวนชื่น
คุณวิลลี่แมอินทอชซึ่งเป็นพิธีกรรายการ

ติดโควิดสิบเก้ากันหมดแล้วคือคนแถวบนนะคะ

ยังเหลือเนี่ยคุณนายที่ยังรอผลการตรวจอยู่
ทีนี้มาดูแถวล่างที่เขาบอกว่าจับตามองกัน
ไล่ไปตั้งแต่น้องเชอปรางน้องไข่มุกน้องออนแล้วก็น้องจีจี้

คือผลตรวจรอบแรกตรวจกันออกมาแล้วล่ะผลเป็นลบ
แต่ทั้งรายการแถวบนติดกันไปเกือบหมดแล้วอะ
แถวล่างเขาก็หวั่นแล้วก็มันก็มีเคสของดาราหลายคน
ที่ไปตรวจรอบแรกผลเป็นลบ
แต่สุดท้ายไปตรวจรอบสองรอบสามสุดท้ายผลเป็นบวก
ก็เลยมีการไปตรวจย้ำกันอีกรอบหนึ่งอะนะคะ
อะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันเริ่มอยู่ไม่สุขแล้ว
สุขภาพกายอาจจะยังไม่เป็นไรแต่สุขภาพใจตอนนี้ไม่ไหวจริง

ถ้าต้องการติดต่อไปที่น้องแต้วได้เลยนะคะ
จากที่การเป็นการคุยกันเล่นเรื่องของการเป็นธิดารอดโควิดใช่ไหม
เนื้อใหม่เสี่ยงครบหกรอบรอดทุกรอบนะคะ
แต้วบอกว่าอะไหนก็ไหน

แต่ว่าน้องแต้วไม่ได้ทำออกมาเป็นสร้อยคอนะน้องแต้วทำเป็นกริปต๊อกอะค่ะ
กริปท็อกที่มันเอาไว้แปะหลังโทรศัพท์มือถือให้มันดึงได้หดได้
เวลาถือเนี่ยมันจะถือสบายเลี่ยมกรอบแบบนี้เลย
มาพร้อมกับสายเชือกที่คล้องคอได้ด้วยอันนี้น้องแต้วทำเองเลยนะ
น้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะรุ่นแรกผลิตแค่หนึ่งร้อยชิ้น
ราคา สามร้อยแปดสิบ บาท เปิดให้พรีออเดอร์วันนี้
จนถึงหกโมงเย็นอันนี้หมดเวลาพรีออเดอร์ไปแล้ว
ได้ข่าวมาว่าเต็มตั้งแต่ก่อนหกโมงเย็นอีกจะทยอยจัดส่งถึงบ้านยี่สิบเมษายนนะคะ
ใครจองกริปท็อกไม่ทันไม่เป็นไรแต้วมีสติกเกอร์ให้จ้ะ ค่ะ
แต้วทำสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะคะราคาหกสิบบาทค่ะ
เธอบอกว่าพกติดตัวไว้เพื่อความอุ่นใจ
เราอะตอนแรกเห็นก็นึกว่าล้อเล่น ใช่
เลยให้โทรไปเช็คที่ผู้จัดการส่วนตัว จริง ว่าจริงหรือเปล่าทำเองจริงหรือเปล่า
ผู้จัดการบอกเรื่องจริงแต้วทำจริงแต่ต้องบอกแบบนี้นะคะ
เพราะรายได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าสติ๊กเกอร์หรือว่าค่ากริปต๊อกเนี่ยนะคะ
แต้วบอกว่าจะเอารายได้ทั้งหมดแบบไม่หักค่าใช้จ่ายไปมอบให้สถาบันบำราชนราดูน
และมูลนิธิรามาธิบดีในโครงการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
อย่างที่บอกไม่ถึงหกโมงเย็นได้ข่าวว่ายอดสั่งจองธิดานาคีเต็มหมดแล้วนะ
สงสัยได้มีรอบสองรอบสามแน่เลย
ก็ไม่เป็นไรอะไรที่ทำแล้วสบายใจไม่ได้เดือดร้อนใครเนาะ